กติเราจะเห็นงูนี่เป็นนักล่าใช่ไหม
แต่คราวนี้งูถูกรุมค่ะคุณผู้ชม
อะตามไปดูหน่อย
กู้ภัยต้องมาช่วยแล้วค่ะเพราะชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
ให้มาช่วยจับงูเหลือมหน่อย งูเหลือมตัวเนี้ยนะมันอยู่ที่บ้านแห่ง
มาณจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ขาดการดูแลก็เลยเป็นพื้นที่รกร้าง
ยาขึ้นสูงเลยค่ะ ครับ มายามค่ำคืนก็จะหายากนิดนึงแต่พี่กู้ภัยก็พยายามเต็มที่นะคะ
มองหาสอดส่อง ส่อง ไฟดูซิเอ๊ะไหนบอกว่างูอยู่แถวนี้มันอยู่ตรงไหนที่ที่แม่ง หนีบเลยด้วย มันไม่ได้หนีบ
แหวกย่าแหวกพงไปประมาณสักสิบนาทีเจอแล้วค่ะนี่เนี่ย งูเหลือมค่ะ
ความยาวเกือบสามเมตรนะนอนขดอยู่ที่พงหญ้า แต่ที่บอกว่าน่าสงสารเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมครับ
คุณคะเดี๋ยวไปดูใกล้คุณจะเห็นเลยว่างูเหลือมตัวสามเมตรเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่ถูกรุมค่ะ
โดนรุม โดนอะไรรุมล่ะเดี๋ยวให้ผู้ชมดูที่หัว
หัวของงูเหลือมเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นนะ อะไร
มีเห็บค่ะเห็บตัวใหญ่มาเกาะกินเลือดบนหัวงู
โดนเห็บลุมเจาะเลือด
โอ้โหคือแบบรุมหนาแน่นเลยนะคะ
ขนลุก ขออภัย
นะขออภัยขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ตอนนี้นะ

ค่ะเนี่ยค่ะเห็บมันมาเกาะกินอยู่แบบนี้นะคะ
กู้ภัยก็เลยต้องมาช่วยแกะช่วยแงะเห็บออกจากหัวงูให้หมด
จากนั้นเนี่ยค่ะก็ค่อยเอางูใส่กระสอบ
แล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่มันปลอดภัยจากเห็บต่อไป

มันขึ้นมันจากเห็บน่ะมันเหมือนขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย
นะ โอ้โห ขนลุกเลย ลุมแน่น

ถ้าไปบอกว่าเป็นเห็บผมจะแนะนำไปรักษาหมอสิว

ฉันว่าขนาดนี้เกินสิวพุพองหมดแล้วเนี่ย